สวัสดี ครับอ้าวตรงนี้มีเราสองคนเหมือนเดิมเอกชัยผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับสวัสดีครับ
ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มภูมิครับ
วยคู่แรกของการถ่ายทอดสดศึกยอดมวยไทยรัฐสัปดาห์ที่สิบสี่ที่พร้อมแล้วนะครับ
คู่แรกเพชรตัดเพชร เพชรเม็ดไหนจะได้รับการเจียร์ในติดตามวิทยา ฝ่ายแดงแฝดพิฆาต
จากทุ่งสง เหล็กน้ำพีแดนใต้ มวยซ้ายจอมสกัด
หมัดแข้งบุกทลาย เขาคือสกัดเพชรเกียรติวิสุทธิ์
และฝ่ายน้ำเงินหนุ่มเมืองพญานาค
จากบ้านมาเป็นแชมป์มวยเข่ามฤตยูบูเจาะยางฟันศอก
ดีกรีแชมป์ร้อยแปดปอนด์เพชรนครต่อเพชรตะวัน
วันเสาร์ที่ห้าธันวาครับเปิดหัวคู่แรกด้วยสกัดเพชรเกียรติวิสุทธิ์
นักมวยฝ่ายแดง ชื่อจริงนายสุภวิทย์ ปาลจันทร์อายุ สิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชกมาแล้ว ห้าสิบสาม ครั้ง ชนะ สี่สิบ ครั้ง แพ้ สิบสาม ครั้ง ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนน ยอดแสนชัย
นายกเอท่าสาราที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ เพชรนคร ต่อเพชรตะวัน
ชื่อจริงนายอนุวัฒน์จันทริน อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดหนองคาย
ชกมาแล้ว หกสิบแปด ครั้ง ชนะ สี่สิบแปด แพ้ ยี่สิบ ครั้ง ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเพชรอุไซเพชรอุทัยสจเปียกอุทัยที่จังหวัดพิจิตรครับ
ไม่เคยเจอกันมานะมวยคู่นี้เออประเภทดาวรุ่งทั้งคู่เลยนี่
ฝ่ายแดงนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซน ส่วนฝ่ายน้ำเงินสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ สูงกว่าฝ่ายแดง สอง เซนครับ
ถ้าดูด้วยสายตานะครับคุณผู้ชมจะเห็นทางหน้าจอนะครับเปรียบเทียบดูรูปร่างแล้ว
ดูมุมแดงนะครับจะลอยกว่าเห็นชัดเจนครับแต่น้ำเงินเองก็ที่กล้องจับดูนี่ได้อย่างหนานะครับ
โอ้โหดูข้างหลังสิพี่ชัยเดี๋ยวดูว่าหลวงพ่อหลวงพี่ที่ศักดิ์มาวันนี้ช่วยได้หรือเปล่า
เออ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ จะเหนียวไม่เหนียวต้องดู
ส่วนกรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ ร้อยเอกสมบูรณ์รัตนวงศ์ครับ
ก็รำไล่ไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคู่แรกของการถ่ายทอดสด
มุมนี้จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าแดงเนี่ยลอยกว่าแต่ว่ารูปร่างหน้าตาผมไม่รู้ว่าหล่อกว่าด้วยเปล่านะ

ไม่เคยเจอกันใหม่ให้เรียนไปนะครับ
มุมแดงก็มีพี่วิทยาเพชรสี่หมื่น
ว่าที่โปรโมเตอร์ป้ายแดงของราชดำเนินนะ

ขึ้นมาถอดมงคลให้กับลูกศิษย์นะครับ
ขณะที่น้ำเงินก็มีทีมงานของ อดีตนักมวยเลยครับ
ของคุณวินัยนาคศิลป์นะครับ ครับ
นอสีพึ่งหรือตอเพชรตะวันครับ ครับ ครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับ เพชรนครนะครับ
เปิดหัวคู่นี้หนึ่งร้อยหกปอนด์ครับ
อย่างที่เรียนไปนะครับคู่นี้สกัดเพชรกับเพชรนครครับ

เดี๋ยวดูครับว่าใครจะได้รับการเจรนัยครับ

ติดตามกับพี่บุ๋มแล้วก็พี่ป่าครับ
คุณผู้ชมครับศึกยอดมวยไทยรัฐทางไทยรัฐทีวีครับ
ดูชัดดูฟรีทั้งประเทศกดหมายเลขเดียวเลยนะครับ

ไทยรัฐทีวีทีวีมหาชนนะครับ
แล้วก็ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นั้นมวยดี
ดูฟรีไม่มีการพนันนี่เป็นคู่เปิดหัวนะครับท่านผู้ชมครับ
สกัดเพชรเกียรติวิสุทธิ์หนึ่งร้อยหกปอนด์เจอกับเพชรนครต่อเพชรตะวัน
พี่ป่าบอกว่ากางเกงสีน้ำเงินดูหน้าดูข้างดูหลังนี่เก่างึกเลยอะพี่ป่า
ดูจากรูปร่างแม่ดูข้างหลังนี่หนังสือพิมพ์ติดเต็มเลยนะ
มาเมื่อเช้า ไม่ทราบว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์แอร์หรือเปล่า เออศิษย์เณรแอร์ป่ะเหนียวจริงไหม ในวันนี้เดือนนี้ต้องบอกว่าแม่เป็นเดือนเดือนดีเดือนมหามงคลนะห้าธันวามหาราชนะครับวันนี้
ก็ชวนทุกท่านนะครับทำดีเพื่อพ่อด้วย สนามหลวง
วันนี้เขามีการถวายพรกันนะ

วันนี้งานที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับติดตาม
แต่เกมตอนนี้คู่แรกวันนี้ยกแรกนะครับ
ขึ้นมาใส่เลยนะพี่ป่าไม่ได้รอช้าเลยนะครับ

ไทยรัฐทีวีของเราต้องขอบคุณครับบรรดาแฟนมวย
เกาโกน้อยปุรัตนาประธานเอกบางไซประธานกองทุน
มารวมตัวกันอยู่ที่เวทีมวยไทยรัฐทีวีที่ตรงนี้นะครับ

นี่เป็นเพียงยกแรกครับเกมเปิดเร็วจริงครับ
ดูจากจอโทรทัศน์เหมือนสูงกว่าเลยนะ

ฝ่ายน้ำเงิน น้ำเงินนี่ดูเก๋าเลยนะ
โดยเฉพาะทีมกรรมการของเราจากเวทีมวยราชดำเนินนะครับ

คุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุลกับคุณไพรปัญญา
นมวยที่มาต่อสู้กันที่เวทีมวยไทยรัฐที่ตรงนี้

ดูแลความปลอดภัยอย่างดีนะครับ
ขอบคุณครับไทยรัฐทีวีที่ตรงนี้นะครับ
รวมไปถึงคุณศิลเดชสุวรรณครครับ

ทำหน้าที่ควบคุม สนามมวยของทางไทยรัฐทีวีอยู่ด้วยนะครับ

อ่านใจกันนิดนึงดูกันมากยกนะครับ
ฝ่ายน้ำเงินนี่เก๋าเกมตัวเล็กนิดนึง

นี่ต้องดูการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีด้วยนะครับเวทีนี้ไม่มีพี่เลี้ยงนะครับ
นักมวยสองคนผู้ชี้ขาดอีกคนหนึ่งมีสามคนเท่านั้นนะครับพี่เลี้ยงนี่อยู่ข้างล่าง
นี่เป็นยกแรกนะครับยังอีกยาวยังอีกไกลครับหนทางเข้าสู่เส้นชัย
รุ่นน้องเจอรุ่นพี่ ใจพี่กับใจน้องนี่วัดได้เลยนะพี่ป่าคู่นี้นะ
นี่แหละครับ ขึ้นชื่อว่ามวยไทยต้องทรงชัยนะครับ เป็นที่ยอมรับของบรรดาพี่น้องแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ
นี่วงในครับไล่แขนปั้ม อ่านใจกันนิดดูเชิงกันหน่อยหนึ่ง
ค่อยๆขยับครับแข้งซ้ายเตะครับจั่วลมครับนี่สกัดเพชรฝ่ายแดง
จากใต้นะครับลูกศิษย์ของวิทยาเพชรสี่หมื่น
ว่าที่โปรโมเตอร์เวทีมวยราชดำเนิน
หมดยกแรกหมดยกแรก
มวยของเราคู่แรกนี่ผ่านมายกแรก
ฝ่ายแดงสกัดเพชรนี่รอจังหวะ
ดักต่อยซ้ายเตะซ้าย
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เดินเพชรนครนี่เดินเข้าหา

ฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยเข่าแข็งแกร่งครับ

เดี๋ยวดูครับว่าเดินเข้าไปทำเขาหรือว่าเดินเข้าไปเดินครับ
ช่วงนี้ขอบคุณกาวซิเมนจอราเข้เขียวด้วยนะครับ
ให้กับจราเข้ฟาดหางเชิญพี่ปาก
ยกที่สองนะครับสกัดเพชรแดงน้ำเงินเพชรนคร
ยกแรกนั้นนักมวยรุ่นพี่น้ำเงินเพชรนครนี่เดินตีหน้ายักษ์ขู่เข้าไปเลยนะครับ
ต้องดูด้วยกางเกงสีแดงรุ่นน้องนี่ตกใจไหมสกัดเพชร
ยกที่สองแล้วพี่ปะ มวยต้องวัดกันที่สภาพร่างกายนะครับ
การฟิตซ้อมเนื้อนมไข่นี่ขาดไม่ได้แต่ว่าก่อนการชกนี่นะ
ทางด้านทีมงานมีการเช็คไปถึงการพิซ้อมของหัวหน้าคณะทุกนักมวยทุกคนนะครับ
พร้อมหรือเปล่าเจ็บป่วยหรือเปล่าถ้าเจ็บป่วยไม่พร้อมถอนไปนะครับ
ไม่งั้นขึ้นมานี่แฟนมวยจะไม่ให้การเชื่อถือนะครับ
นี่เป็นยกสองแล้วกางเกงสีน้ำเงินยังเปิดเกมนะครับ
ค่อยขยับเข้าไปใช้ความเก่าเลย
เกงสีแดงนี่สดขึ้นมานะครับอย่างพี่ป่าบอกนี่สดจากคั่วมาเลย

สกัดเพชร เกียรติ วิสุทธิ์ซ้าย
ซ้ายกับขวานี่ใส่โอ้ยแข้งซ้ายเตะ

ค่อยๆขยับครับอย่างนี้ได้เสียแน่นอนครับ เออ
อาวุธหลากหลายใช้ได้นะสกัดเพชรวันนี้
ไม่ได้มีแข้งซ้ายอย่างเดียวมีหมัดจิ้มลำตัวด้วย
แม่มวยไทยนี่อยู่ก้มลงไปต่อยลำตัวนี่หายากนะพี่ป
ชนะต้องไปลุ้นกันที่ยกปลายนะครับ

ใช่นี่เพิ่งเพียงยกสองเท่านั้นเป็นต้นเกมนะครับ
ยังหาเหลี่ยมทำอยู่เลยตอนนี้
ยังหาเหลี่ยมจังหวะเข้าทำทั้งคู่นะครับ
หมัดขวาเจอหมัดซ้ายสวน
วันนี้มีซ้ายมาด้วยนะครับหมัดซ้ายใช้ได้เลยนะครับ
หลุดครับโต้ด้วยแข้งขวาสวยงามหมัดขวาตามด้วยแข้งซ้ายหลุดครับคืนเอาละครับเข้มข้น
นอนครับกับยอดมวยไทยรัฐที่ตรงนี้นะครับ ออกอาวุธน่ารักเลยทีเดียวนะครับสกัดเพชร
รูปร่างในอนาคตมวยใหญ่เลยนะเนี่ย
เตะซ้ายต่อยซ้ายนี่ทำได้ดีเนียนตาเลย
แต่ต้องระวังรุ่นพี่ด้วยนะเวลาออกมาเนี่ย
นี่ค่อยๆขยับครับรุ่นพี่คู่ไปเรื่อยครับ
อย่างอีกยาวแข้งซ้ายติดบังขยับ
ยังไม่จะแจ้งนะครับอาวุธของทั้งคู่ที่ออก

ขวางเสร็จพอชักเท้าลงมาขวาออกได้เลยนะ
นี่มวยเก่าออกแบบนี้เลยนะไม่ได้เอาขวาบังนะ

ครับแข้งซ้ายหน้า เพชรนคร หมัดขวา ต้องรอต้องรอขวา สวยครับแข้งนี้

เพชรนคร ช่วงปลายยกที่สองแล้ววางแข้งซ้าย
เหลี่ยมทันกันด้วยนะครับตอนนี้แม่ถ้ารุ่นน้องไม่กลัวรุ่นพี่ยังไงก็ชกสนุก
ดูดูเกมดูการขยับแล้วนี่นะ
ต้องขู่ตลอดครับรับแข้งซ้ายเกี่ยวล่างไม่ลงไม่ลง

พยายามค้ำไม่ได้เกี่ยวขาแต่แทงด้วยเข่าซ้าย
ลุ้นกันไปครับมากยกไปปลายยุบหรือเปล่าเหี่ยวหรือไม่นะครับ

มวยทางคนละทางด้วยครับซ้ายแลกขวา
ซ้ายโอ้โหเตะใส่กระสอบเลยแข้ง

ภาพช้าของมวยคู่แรกยกที่สองที่ผ่านมานะครับ
ฝ่ายน้ำเงินนี่รูปร่างเสียเปรียบเดินเข้าหาโดนฝ่ายแดงนี่ก็
ยับหมัดซ้ายก็เต็มหน้าเตะซ้าย
พยายามเจาะล่างนะครับฝ่ายน้ำเงิน
จะเข้าถึงไม่ถึงต้องดูเนี่ยยก สามยกสี่ อ่า
น้ำเงินบอกว่าคู่ชกผมน่าเชียร์ตรงไหน
เพราะว่าเขาทั้งหล่อกว่าทั้งสูงกว่า

ยกดูสถานการณ์แล้วกางเกงสีน้ำเงินนี่
ต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมต่อนะครับ
ยกนี่จังหวะที่เด็ดที่ขาดนี่
ลูกจากเนี่ยจะโดนแข้งซ้ายของทางสกัดเพชร

ถ้ามาดูจากอนาคตแล้วนี่ต้องต้อง

เพชรนครเนี่ย โอ้โหดูครับเจอ

ตัวใหญ่ได้เปรียบนะครับได้สด

เพชรนครนี่พยายามจะโก่งแล้วแทงแหลมเลยนะครับ อ่า
ข้างนอกนี่ลำบากกินแดงยากแล้ว

ไล่แขนพยายามตีตีด้วยเข่าขวา

ตีไล่แขนตีเอาจังหวะนะครับ
ไม่ได้เจ็บมากมาย หมัดซ้าย

ยังเป็นฝ่ายขยับรับแข้งซ้ายเต็มเต็ม

เดี๋ยวดูในครับน้ำเงินมีในไหม
แม่ปัญหาว่ายืดเยื้อไปแล้วนี่นะ

ดีหรือเปล่า ซ้ายยัดขวายัด

โต้คืนไล่แขน

บิดเหลี่ยมแม่บิดเหลี่ยมแล้วตีเลยนะครับ

ซ้ายอีกแข้งหนึ่งก่อติด

โก่งแล้วแทงโก่งแล้วแทงแทงแหลมอย่างเดียวเลย
ดูว่าตัวเล็กจะตีตัวใหญ่ยุบหรือเปล่า

เพชรก็โต้ตลอดไม่ยอมให้กินเปล่าเอาเสียงเฮเริ่มแรงเริ่มมาหลุดครับ
ดักแทงด้วยซ้ายโต้คืน
ต่างฝ่ายต่างเกาะต่างฝ่ายต่างตี
ช่วงปลายยกที่สามสถานการณ์นี่เข้มข้นแล้ว

บอกไม่ถูกครับข้างนอกกางเกงสีแดงวางแข้งซ้ายได้ดี
ดูครับนี่วางดีวางสวยแข้งซ้ายเตะ
แข้งซ้ายเตะโต้โต้ด้วยหมัด
มันพยายามลุ้นลุ้นที่วงในนะครับ
เพชรนครอย่างเดียวเพชรนครตอนนี้เหลือมีโกงแทงแหลมอย่างเดียวแล้วพี่ป่า
ดึงเหลี่ยมอ้าวเหลี่ยมดีเหลี่ยมดีความเก๋าได้เปรียบ
เอาลูดไม่ลูดตีไม่ตีตีด้วยซ้าย
เอาดูดูยุบหรือเปล่าสกัดเพชรรุ่นน้อง
มากยกแล้วจะเป็นยังไงเสียงเฮเริ่มแรงนะครับ
ช่วงปลายยกที่สามโอ้ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูก
หนึ่งเหลี่ยมเอาว่ายังไง
หมดยกซะก่อนครับเข้มข้นเลยพัก
ภาพช้าหมวกของมวยคู่แรกยกที่สามเริ่มเข้มข้นเลยครับ
ฝ่ายแดงนี่แทงเข่าซ้าย สู้โดนฝ่ายน้ำเงินเพชรนครนี่
ชวนทะเลาะ ปั้มกระทุ้งตีเข่าเข้าลำตัวหลายดอกเลยครับ
มวยคู่นี้ฝ่ายน้ำเงินนี่เครื่องร้อนแล้ว เครื่องร้อนแล้วครับ
เออนอกกับในเดี๋ยวดูครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ
เอาตามต่อยกสี่ ในยกที่สามโชว์พิษสง
เล็กสั้นขยันซอยเข้าไปนะครับน้ำเงิน
เพชรนครต่อเพชรตะวันนี่ทำได้ดีเลยนะครับ
โก่งแล้วแทงโก่งแล้วแทง
กางเกงสีแดงสกัดเพชรนี่แก้ลำบากเลยครับ
เกงสีแดงทางสกัดเพชรนั้นใช้จังหวะดันระหว่างแข้งซ้ายทำได้ดี
พอติดในต้องดูนะครับเก้งกล้างหรือเปล่า

โกงแทง แหลม สู้ในแล้ว สู้ในเข้าไป โอ้ ยต้นต้นเกมเจอเข้าไปหลายดอกหลายดอก
ไล่แขนแล้วตีด้วยเขาขวาสู้ในแล้วครับตอนนี้

เอาละครับเน้นหมัดรุ่นพี่ครับอาศัยความเก๋าเป็นฝ่ายขยับ

ข้างนอกนี่ซ้ายยาวอย่างเดียวเลย แข้งซ้ายหมัด
ซ้ายครับบรรยากาศดีเหลือเกินนะฝ่ายสกัดเพชรนะ

ไล่แขนไล่แขนตีไม่ตีตีไม่ตี
เอาแล้วพลิกเหลี่ยมตีด้วยซ้าย
พยายามดึงเข้าเชือกตีด้วยขวาโต้ครับ
แกนอ้าวเพชรนครว่ายังไง
แม่ทางสกัดเพชรถ้ากดแขนซ้ายของทางเพชรนครได้นี่ดูดีขึ้นมาเลย
จังหวะวงนอกแบบนี้ซ้ายยาวอย่างเดียวเลย
กันแข้งซ้าย ต้องกันแข้งซ้ายให้อยู่นะ เพชรนคร

ดูลุ้นที่วงในตอนนี้พละกำลังสำคัญแล้วครับ

แพ้ได้ทันทีเป็นช่วงของวินาทีสำคัญด้วย
ทางที่มุมแดงนี่สั่งให้ดันออกไประหว่างแข้งซ้ายยาว
น้ำเงินนี่ชวนทะเลาะในเลยครับโก่งแหลมโก่งไหวไหม
ในสถานการณ์หมดไม่หมดหมดไม่หมดน้ำเงินเพชรนคร
เอาละครับขยับ บรรยากาศแข้งซ้ายเตะ ยัง
ยังยัดอยู่ยังยัดอยู่ยัดขวา วงใน
เสียหลัก เสียจังหวะเสียจังหวะไปนิดนึงลูกนี้
เฮฮาบรรดาพี่น้องแฟนมวยเริ่มเฮฮาอีกแล้ว
ถีบทำลายจังหวะเบียดใน
แข้งขาอ่อนนี่ไม่ได้เลยนะคู่แรกด้วย
มันเสียบมันแทงมันเข้าทุกเม็ดเหมือนกันนะสกัดเพชร เจอเพชรนคร ซ้าย

ว่ายังไง เอาในอีกครึ่งนาทีที่เหลือ สามสิบวิ
นาทียกสี่ ซ้าย
ต็มครับแข้งนี้ หยุด หยุด อ้าวทำท่าจะเหี่ยว เพชรนคร มายกนี้ไม่ถอย ไม่ไม่เดินพี่ป่า เลยยก
เจอหลุดไม่ยังไงไม่เดินเจอลำตัว
มาเลือกทำเลือกออกเลือกเตะเอาเต็ม
มๆเอาละครับอย่างนี้ ในช่วง ปลายยกนี่รับไปหลายลูกหลายขนาดหลายดอกนะครับซ้ายยาวไปสองแข้ง
พยายามยัดไส้ยัดไส้ยัดไม่ยัดมา
เอาใกล้จบใกล้หมดยกสี่นะครับ

ภาพช้าของมวยคู่แรกนะครับ
ฝ่ายแดงสกัดเพชรนี่มาซ้ายทั้งแถบเลยเตะซ้ายแทงซ้าย เออ
ฝ่ายน้ำเงินนี่ก็รอจังหวะแล้วครับ
มาโต้ต่อยหมัดชวนเข้าปั้มตีเข่า
ฝ่ายแดงไม่เล่นด้วย ครับ อยากจะถามเหมือนกัน

อาวุธรุนแรงนะครับฝ่ายแดง เอายกห้าครับสวมหัวใจสิงห์ครับเดินเข้าหายกสุดท้ายครับเพชรนครดูว่าแก้ตัวได้
ไม่ได้ครับติดตามต่อยกสุดท้าย ใช่ท่านผู้ชมในยกที่สามกางเกงสีน้ำเงินเพชรนครนี่โก่งแล้วแทงทำ
ดีเลย พอยกสี่นึกว่าจะต่อเนื่องเหมือนยกสามที่ไหนได้ครับยกสี่สกัดเพชรดันระวังแข้งซ้ายยาวๆเข้าไปเล่นเอาเพชรนครนี่เข้าไม่ติดต้องมาดูสามนาทีสุดท้ายพี่
ปะ ปลายยกสี่นี่แทบจะสารภาพเลยนะครับ
เพชรนคร หมัดเท้าเข่าศอกข้าขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ
มันสำคัญอยู่ตรงนี้ถ้าสามยกเบียดนี่ยกสี่ใครเสียเปรียบนี่เสียหายทัน
มันเป็นยกไฮไลท์ด้วยพี่ป่า
ท่านผู้ชมครับศึกยอดมวยไทยรัฐทางไทยรัฐทีวีครับ
ดูชัดดูฟรีทั้งประเทศครับกฎหมายเลขสามสิบสองนะครับ
ไทยรัฐทีวีทีวีมหาชน ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง มวยดี

แข้งซ้ายแก้ไม่ได้ก็เสียหายเสียคะแนนด้วยอย่างนี้
บางทีติดไฟแดงก็เลยไปเลยนะจราจรมองไม่เห็นอีกพี่ปา
ซ้ายยาวอย่างเดียวเลย
แม่มาโชว์ยกสี่ยกเดียวเลยนะ

เหลือตรงนี้ก็คือหมัดกับศอกเท่านั้น
ครับที่จะช่วยได้สำหรับทางด้านเพชรนคร
ที่มุมน้ำเงินที่มุมน้ำเงินสั่งดักศอกแล้ว

รับเลยลงเอวลงเอวพลิก

ต้องเดินต้องไวต้องรีบต้องเร่งมาเข็มมา
เดี๋ยวไม่ได้ตอนนี้โอ้แต่ว่าปลายยกนี่รับไปหลายขนาดนะครับปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงสุดท้าย โดยเฉพาะในช่วงปลายยกที่สี่นี่

ครท่านผู้ชมครับเจ็ดธันวาคมนี้ครับ

รายการหัวหินเซ็นเทเนียลซูเปอร์ไฟท์
ป้องกันแชมป์โลก ไอ บี เอฟ ไฟล์ที่ห้าของ
อำนาจเกษตรพัฒนาแชมป์โลกขวัญใจชาวไทย

นอกจากนี้ยังมีคู่อื่นที่น่าสนใจด้วยนะครับ

โจนาธานซิมาโมล่านักชกจากอินโดนีเซีย

แล้วก็ทางฟาลันจูเนียเกษตรพัฒนา

พบกับสเตฟานัสนานาดู
นักชกจากอินโดนีเซีย
เดินเข้าไปรับหลายขนาดเลยนะครับ

นี่แหละไอ้เรื่องของมวยที่ตรงเนี้ยเดี๋ยวบอกว่า
การเป็นอยู่เนื้อนมไข่นี่สำคัญมากนะครับ
ขาดไม่ได้สภาพร่างกายถือว่าเป็นจุดสำคัญเลยนะครับ

รับเยอะนี่มันมีคะแนนไหมพี่ ปะ ฮะ
มวยเหลี่ยมดีหมดแรงก็หมดเหลี่ยมเหมือนกันเรียบร้อย

เจ้าเพชรนคร หมดเหลี่ยมหมด

หมดเลยกรรมการบอกโอ้อย่างนี้ดูง่าย

แทงซ้าย ปีเร่งกองรั
ว สารภาพ
จบเกมหมดยกสุดท้ายนะครับ
รุ่นน้องก็สารภาพรุ่นพี่นะครับนี่ตามมารยาท
ใส่กันมาเต็มสี่ยกนะครับในยกสุดท้ายนั้นก็เหลือหมัดกับศอก
สมบูรณ์ประภาวงศ์นะครับให้คะแนนสามคนสัญญาอำนาจแล้วก็อนันต์
สกัดเพชรเกียรติวิสุทธิ์มุมแดงครับเอาชนะคะแนนเพชรนครต่อเพชรตะวันไป
คู่เปิดหัวศึกยอดมวยไทยรัฐประจำที่ ประจำวันเสาร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ถือว่าสนุกใช้ได้เลยทีเดียวเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนครับ